คือท่อเหล็กอะค่ะรถบรรทุกเขาบรรทุกมา
แล้วแทนที่จะบรรทุกแบบเป็นแนวยาวใช่ไหม
เขาบรรทุกขวางแบบนี้ดูสิ
ใช้ถนนเดียวกันคุณจะแซงได้ยังไง

แต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยแซงคันอื่นด้วยนะ

เชื่อไหมคนอินบ็อกซ์ไปที่เพจตำรวจทางหลวง

เจ้าหน้าที่บอกว่าคนแจ้งมาเยอะมาก

ไหลทางแล้วนี่เบี่ยงจนจะตกข้างทางอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหมีคนถามว่าวิ่งแบบนี้มาได้ยังไง
ขนท่อเหล็กแนวขวางแบบนี้ขนมาได้ยังไง

ชุมพรจะไปสงขลานะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ธรรมดาที่สองเพราะมีสองคัน
นี่แหละคือที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ
มีสองคันแล้วก็บรรทุกเป็นท่อขวางแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งคนที่เขาขับรถส่งผักสายใต้เนี่ยนะ
เขียนแบบนี้พี่เขาใหญ่หลบเขาหน่อย
และไม่เห็นและไม่เห็นรถนำขบวนนะ
รถติดยาวแต่ไม่มีใครกล้าแซง
รถผักสายใต้ใครด่วนไม่ต้องรีบ
แล้วก็ระบุพิกัดด้วยว่าถนนสาย สี่เก้า
อีก ยี่สิบ กิโลเนี่ยจะเข้าอำเภอ ท่าแซะชุมพรแล้ว
พอโพสต์ออกมาแบบนี้นะคนไปชื่นชมเต็มเลย

ประชดฮะไม่ชื่นชมเลยด่าอย่างเดียวเลย

ตำรวจทางหลวงสะดาวที่จังหวัดสงขลา
ตามจับกลุ่มตัวคนขับรถบรรทุกหัวลากทั้งสองคันเนี่ยนะ
มาสอบสวนแล้วที่สพสะดาว
ก็คือนายสมพรจำปาทาศรีอายุสามสิบสองปี
เป็นคนขับรถบรรทุกหัวลากคันหลังนะ

คือนายประยูนขันงูเหลือมอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทีนี้เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมต้องฟัง
เขาบอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถบรรทุกอุปกรณ์
เป็นระบบท่อไอน้ำนะคะขนาดกว้างเจ็ดคูณแปดเมตร
จากสมุทรปราการนะ จะไปส่งที่โรงงานในอำเภอสะเดา โอ้โห

แล้วก็ขับออกมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาช่วงกลางวันนะคะ
คุณแล้วขับข้ามจังหวัดจากภาคกลางมาถึงภาคใต้
อันนี้ฉันพูดใหม่ทีแรกดิฉันบอกว่า
อะไรนะเป็นชุมพรไปสงขลา
พอไปถามเขาคือมาจากสมุทรปราการ
ระยะทางเป็นพันกิโลนะคะคุณสืบสกุล

เออคือเขาบอกแบบนี้ว่าก็ท่อมันยาวอะ
มันไม่สามารถเอาใส่ตามยาวได้มันต้องตามขวางอย่างเดียว

ก็เออนั่นน่ะสิเขาบอกแบบนี้
บอกว่าที่เขาเลือกขับมาช่วงกลางวัน
เพราะอะไรรู้ไหมปลอดภัยกว่ากลางคืน
อย่างน้อยคนที่ใช้รถใช้ถนนต้องมองเห็น
รถคันนี้มันมีท่อพาดอยู่แนวขวางแบบนี้

คือเราก็อึ้งเราก็มึนงงเหมือนกันนะคะ
ซึ่งจริงแล้วจะมีทั้งรถนำหน้า

จะมีคนคอยบอกทางตลอดว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง
แล้วก็มีรถตามหลังจะแซงไหมคือจริงมันต้องมี
แต่เขาบอกว่าช่วงที่มีคนถ่ายคลิปนั้นน่ะ
มันเป็นจังหวะที่มีรถเก๋งวิ่งออกจากริมถนน
ก็เลยต้องตีรถขึ้นเลนขวาเพื่อจะแซง
ทีนี้พอมองในคลิปเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่าขวางทาง
แล้วที่แซงรถเก๋งเนี่ย
มันก็เลยดูเหมือนภาพออกมาเป็นแบบนี้

อุปกรณ์ที่ผมเอามาเนี่ยไอ้ท่อยาวเจ็ดคูณแปดเมตรเนี่ย
นี่ผมวิ่งมาถึงที่อำเภอสะดาวนะ
แล้วก็เอาของไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างได้ปลอดภัยเลย

นี่ตอนที่โดนจับเขาไปโดนจับตรงปลายทางแล้วนะ
ที่ไซส์งานก่อสร้างคนก็เข้าไปถามตำรวจทางหลวงเหมือนกัน
บอกโอ้โหปล่อยให้วิ่งมาแบบนี้ได้ไงข้ามจังหวัดมาแบบนี้

ว่าเจ้าหน้าที่ได้ลงบันทึกคำให้การไว้
โดยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันใช่ไหม
ก็ต้องดูอีกครั้งว่าจะเข้าข่ายความผิดใดบ้าง
แต่ตำรวจทางหลวงออกมาอัปเดตแล้ว

มีการแจ้งข้อหาไปแล้วสามข้อหาสามความผิดนะคะ
ก็คือหนึ่งขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

จำคุกไม่เกินสามปีปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หมื่น

ข้อหาที่สองก็คือใช้รถบรรทุกสิ่งของ

คือมันมันบรรทุกแบบเป็นส่วนกว้างของรถแบบนี้ไม่ได้
เขาบอกบรรทุกสิ่งของส่วนกลางเกินส่วนกว้างของรถ
นี่ผิดพรบจราจรทางบกเต็ม
ใช่ค่ะโดนปรับเลยโดนปรับไม่เกินห้าร้อยบาท

เดี๋ยวเอาหลายอันหลายคดีคุณผู้ชม

คือเขาบอกว่าเป็นผู้ขับรถไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย

ใช้รถบรรทุกสิ่งของไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์

อันนี้เนี่ยจะโดนปรับไม่เกินห้าพัน
และตำรวจทางหลวงก็แจงออกมาในเพจตำรวจทางหลวง
บอกว่าข้อหาที่หนึ่งส่งฟ้องศาลแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนข้อหาที่สองกับสามเนี่ย
ปรับในชั้นพนักงานสอบสวน

พันห้าร้อย บาท แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น
ฟ้องศาลก่อนแล้วก็อยู่ที่ศาลจะพิจารณา
โอ้โหทำแบบนี้คนด่ายับเลยนะฮะ

แล้วก็ใหญ่โตมโหลานขวางถนนแบบนี้ คุณ โอ้โ ห

ดูนะว่าคนขับรถตามไม่กล้าจะแซงเลย
เพราะว่ารถคันหน้าที่ขนโครงบ้านเนี่ย
ขนมาทีแล้ววิ่งกลางถนน

เพราะฉะนั้นซ้ายขวานี่จะไปก็ไปไม่ได้นะ

คุณผู้ชมส่องให้ดีว่าโครงเหล็กเนี่ย
มันเกินรถมาขนาดไหน
คุณดูสิเกินรถแนวขวางมาแบบโอ้โหเยอะเลยนะครับ
และทำให้รถคันอื่นเขาแซงไปไม่ได้
รถที่ขับตามแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้เนี่ย
ขับตามเป็นระยะทางเกือบสิบกิโลเมตร

นะดิฉันเชื่อว่าในรถสามสี่คันข้างหน้าที่ขับตามอยู่เนี่ยนะ
คงด่าคันข้างหน้ากันแบบใหญ่เลยอะ
ด่าเลยฮะแล้วจะไปกันยังไงต่อล่ะคุณ
โอ้โหแล้วขนของมาแบบนี้ได้ยังไงฮะมันผิดกฎหมายนะครับ
นี่ฮะคลิปนี้ถูกเอามาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ระบุพิกัดบอกว่าเส้นทางสายอำเภอกุชินาบราย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม
เราก็สอบถามเจ้าของคลิปอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าของคลิปบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเจอนะคุณ

ก่อนหน้านั้นก็เคยเจอแบบนี้มาแล้วนะครับ
การบรรทุกสิ่งของแล้วก็สิ่งของนั้นมันใหญ่เกินรถ
กีดขวางการจราจรแบบนี้และเป็นอันตรายแบบนี้

พี่ถ่ายคลิปไว้บ้างหรือเปล่าเหตุการณ์เก่าเนี่ย
ถ้าถ่ายนะส่งมาให้เราหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาคลิปเหล่านี้มาเตือนประชาชนให้ได้รับทราบ

จะมีวิธีการในการจัดการอย่างไร
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นบ่อยครั้งนะครับคุณ
ดูสิขนของไม่คำนึงถึงเพื่อนร่วมทางเลย
ใช่ค่ะคนที่เขาขับตามนี่อกสั่นขวัญแขวน
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุไง อ่าทีนี้ดู ครับ